มีหญิงสาวคนนึงเธอบอกว่าเธอถูกอดีตสามีซึ่งเลิกกันไปสามปีแล้ว
บุกมาทำร้ายถึงตลาดที่ทำงานอยู่นะฮะ
คือทางอดีตสามีเนี่ยบอกว่าเธอส่งข้อความไปต่อว่าด่าทอ
ยังตามราวีอยู่แต่เธอบอกไม่จริงเลย
เธอไม่เคยพิมพ์แชทอะไรไปหาเขาเลย

นี่ฮะ ผู้ชายเสื้อสีดำเนี่ย

ผู้หญิงเสื้อสีชมพูนะฮะ
คือฝ่ายชายถ้าฟังจากกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยนะฮะ
เสียงที่ตะโกนถามคือทองกูอยู่ไหน
แล้วเตะเลยทั้งตบทั้งเตะนี่ฮะ
กองกับพื้นแล้วยังเตะนะครับ
เป็นตลาดแห่งหนึ่งในพื้นที่ทุ่งสองห้องในกรุงเทพนะครับ

ห้ากันยายน นี่คนที่ถูกผู้ชายทำร้ายอยู่เนี่ยชื่อคุณแหม่มนะ
อายุสี่สิบเอ็ดปี โอ้โหแต่ผู้ชายทำผู้หญิงขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ
ค่ะ เธอบอกเธอโดนทั้งตบทั้งเตะจนล้มลงนะ
ยังตามมาเตะอีกนะครับ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ย
ต้องมาช่วยกันห้ามช่วยกันกัน มีคนแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุ คือตำรวจมาก็ดูเหมือนกับว่าเรื่องก็น่าจะจบนะ
หมายถึงเรื่องการทำร้ายกันเนี่ย แต่เธอบอกว่าอดีตสามีเนี่ย
ตอนที่ตำรวจมาแล้วเนี่ย นี่ฮะตำรวจมาแล้วนะ นี่
นี่ยังตบทิ้งทวนอีก โอ้โห เข้าต้นคอนะ
ข้าวเท่าไหร่ ไปซื้ออย่างอื่นรอเลยเดี๋ยวตัก ตักให้ไม่ลืมนะ นี่
เธอบอกนี่ตำรวจมาแล้ว
คิดว่าจะจบแล้วนะฮะ ยังโดนอีก เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ก่อนเกิดเหตุที่ ทำร้ายกันนะ หกโมงเช้านะ สิบห้ากันยายนนะครับ
ฝ่ายชายชุดสีดำเสื้อดำเนี่ยมาที่ตลาด
เขามากันสามคนนะฮะมากันสามคนมีผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายสองคน
แล้วอดีตสามีของคุณแหม่มก็จะเดินไปเดินมาวนไปวนมาอยู่ในตลาด
ในมือเหมือนกับถือกระป๋อง อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ด้วย
แล้วก็มีเหตุการณ์ไปทำร้ายคุณแหม่มเกิดขึ้น ตอนเจ็ดโมงเช้า
นี่นะฮะตลาดแห่งหนึ่งนี่อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำร้ายช่วงทำร้ายกันนะครับ
ตลาดแถวทุ่งสองห้องนะครับในกรุงเทพ
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราก็เลย ไปตามเรื่องนี้หน่อย
คุยกับคุณแหม่มก่อนเลยนะ คุณแหม่มนี่ฮะ
ขายของอยู่ที่ตลาดนะครับวันนี้เธอบอกใบหน้าเธอยังมีรอยฟกช้ำบวมปูดอยู่เลย
เธอบอกว่าเธอเลิกกับฝ่ายชายที่ทำร้ายเธอเนี่ยไปสามปีแล้ว
เนื่องจากปัญหาครอบครัวนั่นแหละนะเลิกกับอดีตสามีไป
หลังจากนั้นไม่เคยคุยกันอีกเลย จนธันวาคมปีหกสี่
ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในฐานะเพื่อนนะ
สุดท้ายก็ค่อยห่างกันไปนี่ร่องรอยบาดแผลล่าสุดของเธอ ค่ะ
อันนี้ที่ที่เธออ้างนะฮะเธอบอกว่ายี่สิบเก้าเมษายนปีหกห้า
อดีตสามีเนี่ยอยู่ดีก็มาหาว่าเธอส่งข้อความทางเฟซบุ๊ก
ไปต่อว่าภรรยาใหม่ของเขา รวมทั้งญาติพี่น้องของเขาด้วย
แล้วก็มีการตามมาหาเรื่องอยู่ตลอด แต่ไม่เคยมีการทำร้ายร่างกายกัน
เธอบอกเธอมีแชทที่เขาส่งมาอ้างว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
เธอยืนยันว่าไอ้แมสเซจทางเฟซบุ๊กหรือว่าข้อความต่างที่ส่งไป
หาอดีตสามีหาอดีต หาภรรยาใหม่ของสามีญาติญาติของอดีตสามี
เธอบอกเธอไม่ได้ส่ง นี่ทางไลน์อะไรด้วย มีคนปลอมขึ้นมาทั้งนั้น
ปลอมขึ้นมาเพื่ออ้างเป็นตัวเธอทั้งนั้น สร้างเรื่องต่างนานา
ทำให้อดีตสามีเนี่ยเข้าใจเธอผิด จนกระทั่งยี่สิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยฮะ
เธอบอกเต็มเลย ซึ่งคุณแหม่มบอก ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ทำ
ใครก็ไม่รู้ปลอมเป็นเป็นตัวเธอขึ้นมาแล้วส่งข้อความไปหา
ตัดสินใจยี่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานัดอดีตสามี
ให้มาเจอกันที่สอนอทุ่งสองห้องเพื่อลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ว่าเธอไม่เกี่ยวข้อง อดีตสามีจะได้ไม่ต้องมาเข้าใจผิด
แล้วก็ตามมาระรานเธอ จากนั้นอดีตสามีก็เงียบหายไป
จนกระทั่งก่อนเกิดเหตุเมื่อเช้าสิบห้ากันยายนเนี่ย
มีคนปลอมไลน์เธออีก แล้วส่งข้อความไปหาอดีตสามี อืม
เธอบอกข้อความนี้เนี่ยส่งไปต่างนานา นี่
บอกเขาเกลียดนี่อันนี้นะอันนี้ล่าสุดนะอ่า
ก่อนที่จะมาหาที่ตลาดตอนเช้าสิบห้ากันยายนเธอบอก
นี่เขาเกลียดทั้งตลาด พูดถึงพ่อพูดถึงเมีย
สุดท้ายเนี่ยเห็นไหมส่วนทองเนี่ยไม่คืน
ขายได้เป็นแสนไม่ใช่คนโง่ อืม
อดีตสามีถึงมาหาที่ตลาดแล้วมีคำที่ว่าบอกทองกูอยู่ไหนไง นี่ฮะ
วันเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกอยู่สามีมาหาที่ตลาดตะโกนถามถามหาทองเลย
เธอบอกเธอก็งง เพราะนี่ก็ไม่ได้ติดต่อกันตั้งนานแล้ว
แล้วจะไปเอาทองจากไหนของเขามา นี่ฮะอยู่ดีมาทวงทอง
แล้วก็ยังหาว่าเธอเนี่ยทักข้อความไปหาบรรดาเพื่อนของเขา
เรื่องการจะขายทองมีการต่อรองราคากัน
ซึ่งเธอขอยืนยันว่าเธอไม่รู้เรื่องจริงไม่เคยแชทไปหาใครเลย
อันนี้เขาจะเชื่อหรือคนอื่นไม่เชื่อก็ช่างเราพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเราเองว่า
เฮ้ยเฟซบุ๊กไลน์เรานะ เราไม่ได้เป็นคนทำใช่คนอื่นเขาจะมองยังไงก็ช่าง
คือถ้าเราทำเราคงไม่กล้าออกสื่อออกต้องวิ่งเต้นถึงขนาดนี้หรอกพี่
จริงหนูคิดนะหนูก็ไม่เคยไปมีเรื่องกับใครนะพี่
เพราะหนูก็มาขายของอยู่ตลาดหนูก็ไม่มีเรื่องกับใครนะ
จนจนกระทั่งเขามีเมียคนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วพี่ลองคิดไปลองแคบดูสิ
แต่เราก็ปรับปรำอะไรเขาไม่ได้เพราะเราไม่เราไม่มีข้อมูลอะไรใช่ไหมล่ะ
แล้วอยู่ดีใครจะไปถ่ายรูปหน้าห้องเขาแล้วส่งมา
ถ้าไม่ใช่คนที่บ้านเขา อ่า แต่ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกโอ้โห มันทำร้ายกันโหดเหลือเกินอะ
และเป็นผู้ชายทำร้ายผู้หญิงด้วยไง อย่างชาวตลาดที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอก
อยู่ดีผู้ชายในคลิปก็เดินโหกเวกโวยวายเข้ามาในตลาดตั้งแต่เช้า
ซึ่งเขาบอกเขาก็ไม่เคยเห็นตัวของฝ่ายหญิงเนี่ยไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครในตลาดนะ
อ่าแต่กับอดีตสามีเขาก็ไม่มีใครทราบแต่ก็ไม่ควรจะทำร้ายกันขนาดนี้
อะทีนี้ต้องลองฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วย ข้อมูลทางฝั่งคุณแหม่มบอกว่าแบบนี้นะฮะ
เหมือนที่เราได้ฟังนะครับ เราก็ติดต่อไปหาทาง อดีตสามีของคุณแหม่มนะฮะ
แล้วได้คุยกับภรรยาใหม่ของอดีตสามีคุณแหม่ม นี่คุณเนติชาวก็โทรไปคุยด้วย
เธอบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย เธออ้างว่ามันเกิดจากตัวของแหม่มเนี่ยนะ
ไปขโมยของในร้านของเธอ ซึ่งมีหลักฐานยืนยัน
ส่วนเรื่องแชทข้อความต่างทางฝั่งนี้เขาบอกแหม่มนั่นแหละเป็นคนแชทจริง
ไม่มีใครปลอมอะไรมาทั้งนั้น แต่เอาเป็นว่าทางฝั่งของอดีตสามี
แล้วก็ภรรยาใหม่ของเขาด้วยบอกว่าไม่ขอพูดอะไรมาก
จากนี้ไปขอคุยกันในชั้นศาลเท่านั้น ยืนยันว่าจะเอาเรื่องอีกฝั่งให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
มีมีการชกต่อยหรือว่าอะไรฝั่งผู้หญิงไหมคะพี่
ยืนยันว่าไม่มีใช่ไหมครับพี่

ตำรวจก็เลยตรวจลิงก์ ยู อาร์ แอล ซึ่งตรวจปุ๊บเขาบอกว่าเขาจำรหัสเฟซไม่ได้ตำรวจเลยให้ใส่เบอร์โทรเข้าไปเขาใส่เบอร์โทรเข้าไปปุ๊บเฟซบุ๊กมันเด้งขึ้นมาทั้งหมดเลยที่เขาเรียกเฟซปลอมคือเฟซที่เขาสมัครขึ้นมาเอง อ่าทางฝั่งนี้นี่ภรรยาใหม่ของผู้ชายเสื้อดำนะ
มันไม่ใช่การทำร้ายมันเป็นการต่อสู้กัน อ่าแล้วคุณแหม่มก็เหมือนกับ
พยายามจะมาฟื้นสัมพันธ์กับกับอดีตสามีอันนี้ทางฝั่งนั้นเขาอ้างนะฮะ
เรื่องนี้นะครับตำรวจสอนอทุ่งสองห้องบอกว่า
ทางฝั่งของผู้ก่อเหตุแล้วก็หญิงสาวที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ก็มีกรณีกันมาหลายครั้งหลายหนนะครับ
ฝ่ายชายก็เคยแจ้งความกลับฝ่ายหญิง
เกี่ยวกับเรื่องการปลอมแปลงข้อความในไลน์

ส่วนฝ่ายหญิงตอนนี้ส่งไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมนะครับ

แล้วจะเรียกฝ่ายชายมาสอบปากคำและแจ้งข้อหา

ตำรวจสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว

ทนายเจมส์ทนายนิติธรแก้วโตนะครับ
บอกกับเราว่ามันก็มีอยู่หลายกรณีนะ
อย่างเช่นการเอารูปคนอื่นไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องการไปปลอมข้อความปลอมโปรไฟล์ไลน์เฟซบุ๊กแมสเซจต่าง
ก็ถือว่าผิดเรื่องของพรบคอมพรบลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ข้อมูลต่างที่พิมพ์ไปแอบอ้าง
แล้วถ้ามีการไปทำร้ายกันทำให้เดือดร้อนทำให้เสียทรัพย์
อันนี้ก็ต้องแจ้งความกันเพิ่มเติมอีก
ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย